ไปดูต่อกันที่ลุงคนนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
คือลุงรงเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
แต่เอาล่ะมันมาระลอกใหญ่ขนาดนี้ไปตรวจซะหน่อยก็ไม่เสียหายค่ะ
ลุงรงนะคะพี่จตุรงค์เนี่ยแหละค่ะได้โพสต์คลิปตอนที่เข้ารับการตรวจ
ที่โรงพยาบาลโพธารามราชบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่น

คือพวกเราทุกคนสามคนเนี่ยก็ผ่านการตรวจมาแล้วเหมือนกัน
เข้าใจเลยว่าฟิลมันเจ็บยังไงนะฮะ
บอกจุดประสงค์เลยบอกว่าทำเพื่อความสบายใจค่ะ

อยู่กองถ่ายทุกวันอาจจะมีสิทธิ์โป๊ะแตกเข้าสักวันค่ะ

ซึ่งผลที่ออกมาตอนนี้ลุงรงบอกว่าเป็นลบนะ

ทั้งนี้ค่ะลุงรงเองก็บอกด้วยว่า
แม้จะไม่มีเชื้อแต่ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเอง
ระยะห่างตามที่หมอบอกด้วยตั้งกาดเอาไว้ให้มั่นค่ะ
อย่างที่บอกไปเราอาจจะไม่ได้ไปไหนในที่สุ่มเสี่ยง
แต่เราไม่รู้เลยนะคุณผู้ชมว่าคนรอบตัวเราเนี่ยเขาไปไหนมาบ้าง
แต่ละคนไม่ได้เดินมาแล้วเราเห็นไทม์ไลน์เขานี่
นั่นสิแล้วตอนนี้มันแพร่กระจายจากใจกลางเมืองไปสู่แบบด้านนอกอย่างนี้
น่ากลัวนะคุณผู้ชม มันหาจุดกำเนิดไม่ได้ครั้งที่ผ่านมายังหาต้นตอเจอนะคะ
แต่คราวนี้เรานี่แหละค่ะที่จะช่วยเหลือตัวเราได้
และคนรอบข้างก็ตั้งกาดต่อสู้กันต่อไปนะคะ